แค้นฝังใจส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น
คุณผู้ชมฮะคือเป็นความแค้นที่ส่งต่อจากรุ่นพี่สู่รุ่นน้อง
และสุดท้ายนะฮะกลายเป็นคู่อริกันกับชาวบ้านในอีกชุมชน
ยกพวกกว่าสามสิบคนไปปาระเบิดไปถล่มคู่อริ

งานบุญงานแห่นาคในหมู่บ้านวัยรุ่นเจ็บกันไปสามรายนะครับ
เมื่อค่ำวานนี้นะฮะตำรวจสนนามนจังหวัดกาศิลป์ได้รับแจ้งฮะ
เหตุมีคนปลาระเบิดแล้วก็ยิงถล่มกันในกลางงานแห่นาคนะฮะที่บ้านหลักเหลี่ยมตำบลนามน
โดยเหตุการณ์เกิดขึ้นที่หน้าวัดป่าเก้ามงคลแล้วก็กลางหมู่บ้านหลักเหลี่ยมครับ
จนมีคนบาดเจ็บสามรายฮะ
ผู้บาดเจ็บก็คือนายอดีศรยิ้มแย้มอายุยี่สิบครับเป็นวัยรุ่นบ้านโนนเที่ยง
ถูกยิงด้วยอาวุธปืนไม่ทราบขนาดเข้าที่แขนซ้ายหนึ่งนัด
ซี่โครงขวาอีกหนึ่งนัดและสะโพกขวาอีกหนึ่งนัดรวมสามนัดนะฮะ
คนที่สองคือนายนครินสร้อยเสนาอายุ ยี่สิบหก ปี เป็นวัยรุ่นบ้านโนนเที่ยงเช่นเดียวกันนะครับ
ถูกยิงด้วยอาวุธปืนไม่ทราบขนาดเข้าที่แขนซ้ายและขาซ้ายรวมสองนัดนะฮะ
ส่วนคนที่สามคือนายอภิษฎทองการอายุ ยี่สิบห้า ปีเป็นวัยรุ่นบ้านโนนเที่ยง
ถูกยิงเข้าที่บริเวณหางตาด้านซ้ายหนึ่งนัดท้ายทอยอีกหนึ่งนัดข้างขวา

คุณแต่ละคนโดนกันไปคนละสามนัดนะฮะ
คนสุดท้ายคนที่สามบาดเจ็บสาหัสนะครับ
ทีนี้ผู้เป็นแม่ฮะแม่ของคนเจ็บ
แม่ของคนเจ็บแม่ของนายอดีศรเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุ
คือลูกชายและกลุ่มเพื่อนก็มีคนบาดเจ็บอยู่ในกลุ่มเนี่ยนะครับ
ประมาณเจ็ดคนพากันไปเที่ยวรถแห่นาค

เวลาสักประมาณหกโมงครึ่งตอนเย็น
ถึงรู้ว่าลูกชายถูกยิงนะครับ
ส่วนลูกชายคือนายอดีศรผู้บาดเจ็บเล่าวินาทีเฉียดตาย
บอกว่าตอนนั้นพวกผมกำลังจะออกจาก
งานรถแห่ฉลองงานบวชกลางหมู่บ้านแล้ว
ก็มาเจอกับกลุ่มอริขับขี่รถจักรยานยนต์กว่า สามสิบ คัน
แล้วมีวัยรุ่นคนหนึ่งปลาระเบิดใส่พวกผม
แต่แรงระเบิดมันมาไม่ถึงคุณ
แรงระเบิดมาไม่ถึงทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมฮะ
กลุ่มคู่อริจึงขับรถจักรยานยนต์
ตามมาจอดอยู่หน้าวัดป่าเก้ามงคลบ้านโนนเที่ยง
แล้วทำไมรู้ไหมคุณคราวนี้ไม่ปลาระเบิดแล้ว
ดักยิงฮะดักยิงอีกหลายนัด
ตัวเขาเองและเพื่อนได้รับบาดเจ็บไปสามคนนะครับ

แล้วก็ย่างออกมา แล้วก็ถึง อ่า
กันตะพองใดนั่นล่ะ เห็นกันบ่ได้ ครับ
ทางนี้มีงานทางนู้นก็มาฮะแล้วสุดท้ายเด็กน้อยเหล่านี้ก็ตีกันนะครับ
คุณผู้ชมฮะชาวบ้านในพื้นที่เปิดเผยแบบนี้
เหตุการณ์นี้เป็นพฤติกรรมการแก้แค้นเอาคืนระหว่างกลุ่มวัยรุ่นอำเภอเดียวกันด้วยซ้ำ
แต่อยู่คนละหมู่บ้านเรื่องแบบนี้ไม่ได้เพิ่งเกิดนะ
เพราะอะไรคุณคือเป็นมาหลายสิบปีแล้วส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นเลยนะ
รุ่นพี่แค้นกันนะฮะสางกันไม่ได้ก็มาส่งต่อให้รุ่นน้อง
แต่ละหมู่ก็แค้นกันไปแบบนี้คุณจริงส่งต่อความแค้นกันไปมา
มรดกอะไรแบบนี้มันน่าจะเลิกตั้งนานแล้วนะคุณ
นะครับแล้วก็มาสางแค้นกันเอาช่วงที่หมู่บ้านเนี่ย
มีงานฉลองงานบุญงานประเพณีต่างสิบปีแล้วฮะ
คือเลือกด้วยนะว่าจะต้องเป็นงานบุญแล้วมาก่อเหตุแบบนี้ค่ะ

เมื่อเช้านะนักข่าวลงพื้นที่ไปไปกับผู้กำกับสพนามนค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกศักดิ์ชัยพิมพ์แก้ว
จะไปตรวจจุดที่เกิดเหตุนี่ผู้กำกับลงไปแล้วนะคะ
ตรงหน้าวัดป่าเก้ามงคลนี่แหละ
ผู้กำกับบอกว่าตอนนี้ รู้ตัวกลุ่มที่ก่อเหตุแล้วแหละ

แล้วเดี๋ยวจะเรียกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องมาสอบให้หมดเลย
ผู้กำกับเรื่องปืนนะคะปืนยังไงนะ
ผู้กำกับบอกว่าอ๋อปืนน่ะเหรอที่กลุ่มผู้ก่อเหตุใช้น่าจะประดิษฐ์ขึ้นมาเองนั่นแหละ

ชาวบ้านคนหนึ่งที่เขาเห็นเหตุการณ์นะ
เขาบอกว่าตอนนั้นน่ะแห่นาคกันอยู่
แล้วจู่วัยรุ่นต่างถิ่นมากันยี่สิบกว่าคนขี่มอเตอร์ไซค์มา

หน้าแก๊งถือปืนกราดยิงกลุ่มวัยรุ่น

ก็ใช่ไงชาวบ้านเองกลายเป็นต้องหนีหัวซุกหัวสุนเลยอะค่ะ
จ้าเอกันอยู่มึงซี่แยกเนี่ยเนาะ
ไปจ้าเอกันมาที่เขาก็ไล่กันมามาที่เขาก็ไปตั้งเข้าอีกญี่ปุ่น เป็นสาวคนผุนเดฟังผุน ก็ ครับ ครับ
เจ้ากันฟังนี่อันบ่พอสิบคนดอกก็ถือแต่ค้อนได้หยังมาทั้งคุณมันก็มีไม้มีหยังบ่ล่ะ
มีไม้มีปืนมีอย่างมา

ก็มีหัวหน้าแก๊งเขาขี่รถอันคันแดงแดง

ยิงปืนกาดเลยยิงกาดกาด

คุณผู้ชมไม่ต้องแปลกใจนะว่าอ้าวไหนเสียงชาวบ้านไม่เห็นหน้าชาวบ้านเลย

แต่เนี่ยตำรวจไปขอไล่ดูกล้องวงจรปิด

เสียมานานเดือนนึงแล้วอะ

ก็เลยต้องแจ้งไปยังบริษัทผู้รับเหมาที่ดูแลกล้องอยู่เนี่ย

แต่เอ๊ะแจ้งไปแล้วก็ยังไม่มาดำเนินการให้
จริงกล้องมันน่าจะเป็นหลักฐานสำคัญเลยนะคะครับ